วันนี้ใครจะได้รับไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ร้านนี้มีผู้โชคดีรวยทองล้าน ไหนไหน
ไหน พิกัดนี้เหรอ ไปดูกันเลย
และนี่คือผู้โชคดีชาวโคราชที่ได้เป็นเศรษฐีทองล้าน
และผู้โชคดีของเราเขาส่งที่ร้านค้าร้านนี้
จนได้พลิกชีวิตได้ทองล้าน
ทางคาราบาวเขาก็เลยใจดี ส่งมอบเครื่องดื่มคาราบาวแดงและคันโซคูณสอง
ให้กับทางร้านเพื่อต่อยอดสร้างอาชีพ
และสร้างรายได้ให้กับทางร้านอีกด้วย
อยากพลิกชีวิตมีโอกาสจับทองล้าน
ผ่านร้าน ซี เจ มอร์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน หรือไปรษณีย์ไทย

เพราะไม่ว่าจะร้านไหนก็พลิกชีวิตได้
เพียงแค่เขียนบีบและส่ง
อยากโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย

โอ้โหแม่ไฟหน้าซีนอน
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลย

ยาก อะไรของคุณน่ะอาการหนักแล้ว

ซูมอะไรขนาดนั้น คุณไหวปะเนี่ย อาการหนักนะ

ก็ใช่ไงคนเราอยากได้อะไร
มันก็ต้องดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน
หาเงินเก็บเงินไงล่ะครับ
ดีดีแต่น้ำเสียงของคุณมันดูแปลกๆ

มันไม่ใช่แล้วมั้งคุณ
คุณไม่ต้องไปดูอะไรซูมขนาดนั้นหรอกคุณดูนู่น
นู่นเห็นไหมนี่ก็ limited นี่ก็ limited
ก็ดูอยู่ทุกวันดูทุกเทปแต่ไม่ค่อยกล้าไปคล้องแว้ง

รถมอเตอร์ไซค์ เออ ฮอนด้านิวคลิก หนึ่ง

มาติดลายคาราบาลแดงเห็นไหม
เขียวแดงสวยสดใสสะดุดตา
ได้ไปนะขี่ก็ดูหล่อเท่เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพ

มันคุ้มมากเลยเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเอง
ที่คุณนะส่งฝาคาราบาลแดงมาลุ้นเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ได้ง่าย
แถมยังมีโอกาสลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านอีกด้วย
คุณชิสาคุณย้ำอย่างนี้ดีแล้ว
จริงเราก็ดูทุกวันเราก็ลุ้นว่า
ใครจะเป็นผู้โชคดีใช่ไหมกับกิจกรรมดีแบบนี้

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง วันนี้นะใครจะเป็นผู้โชคดี
ไปลุ้นกันเลย

งั้นพร้อมหาผู้โชคดีก็โกยเล ย โกยเลย โกยเลยค่ะสูงเลยสูงเลยค่ะโกยไปค่ะมาเขาไปกระจายความโชคดีกันไปให้ทั่วถึงเลยวัน นี้ใครจะเป็นผู้โชค ดีโอ้ ยลุ้น ลุ้นลุ้น
โอ้ยเยอะมากเลยนะคะวันนี้ จริงค่ะใครนะจะเป็นผู้โชคดีมาลุ้นกันลุ้นกันได้หรือยังได้หรือยังคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้โอ้ย เฉียดมา ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห โกยอีกโกยเยอะ โกยเยอะๆมาได้แล้ว ได้ผู้โชคดีแล้ว คุณสิริ

ชลบุรี กติกา

ดีใจดีใจยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้

หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

จะได้ผู้โชคดีทองล้านที่ห้าค่ะ
กันว่าผู้โชคดีจะเป็นใครอาจเป็นคุณก็ได้นะจ๊ะ